สรุปหนึ่งเมษายนจะมีหรือไม่มี
ก็เข้าสู่ที่ประชุมแล้วเรียบร้อย

วันที่สิบหกเมษายน

ไม่มีการประกาศรางวัลสละกินแบ่งรัฐบาลนู้นค่ะ
มีเวลาสะสมเลขนอนฝันไปเลยนะคะประกาศทีเดียวสองพฤษภาคมเลยค่ะ
คนที่ให้เหตุผลแล้วก็ออกมาประกาศเนี่ยนะคะ
ก็คือนายธนวัฒนพลวิชัยโคศกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
ระบุว่าคือสาเหตุที่เลื่อนออกไปเนี่ย
ก็ต้องแบ่งเป็นสำหรับคนขายและก็คนซื้อด้วยเนี่ยนะคะ
นายธนวัฒน์พลวิชัยให้เหตุผลว่าสาเหตุที่เลื่อนการออกสลากไป
ไม่ใช่เฉพาะผู้ขายอย่างเดียวแต่เพื่อประชาชนทุกคน
เพราะถ้ายังยึดวันออกสลากแบบเดิมอยู่ก็จะเป็นการเร่งให้ผู้ค้าสลากเดินเร่ขาย
ทีนี้เดินเลขขายก็จะทำให้เกิดการสัมผัสมากยิ่งขึ้นกับประชาชน
ความเสี่ยงมันยิ่งสูงฟังเสียงคุณธนวัฒน์ค่ะ
เพราะถ้าคนขายหนึ่งคนที่เดินเร่เกิดติดเชื้อและในช่วงหกวันนี้เนี่ย
ซึ่งเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันอันตรายของการแพร่กระจายของเชื้อ
ซึ่งเป็นการที่วงการแพทย์เตือนว่าเป็นช่วงของการแพร่กระจายที่สูงมากที่สุดช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับ
ถ้าคนขายเดินเร่ไปขายและพบปากผู้คนจำนวนมากเป็นความเสี่ยง
สำนักงานสลากกินแบ่งเลยตัดสินใจด้วยประโยชน์ของประเทศเป็นตัวตั้ง
เพื่อลดความเสี่ยงในการเพิ่มอัตราการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า
ด้านผู้ค้าสลากแผงลอยส่วนใหญ่ระบุว่าโควิด สิบเก้า มันระบาดยอดจำหน่ายมันลดลงชัดเลย
และคนก็ไม่กล้าออกจากบ้านมาซื้อรวมทั้งมองว่านโยบายการเลื่อนออกรางวัลอาจไม่ทำให้คนกลับมาซื้อทันทีเพราะธรรมชาติของคนซื้อสลากเขาบอกว่ามักไปซื้อช่วงหกวันก่อนการออกรางวัลฟังเสียงผู้ค้าค่ะ
นายพัชรานันตสินประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ

ไปเป็นสองพฤษภาคมก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในห่วงเวลาณขณะนั้นด้วย
เดี๋ยวรอไปอีกหนึ่งเดือนค่อยประเมินกันอีกที
ถ้ามันเปลี่ยนไปจะพิจารณาแล้วก็จะแจ้งให้แจ้งให้ทราบทันทีนะคะ
เอาพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจง่าย
สำหรับการเลื่อนออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง แล้วก็วันที่ สิบหก
ปีนี้เนี่ยออกไปสองงวดเนี่ยนะแล้วก็ไปออกอีกทีเลย
ก็คือ สอง พฤษภาคม สองพันห้า
ทำให้ผู้ที่ซื้อสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายน
ก็นำสลากกินแบ่งที่ซื้อไปตรวจรางวัลในงวดที่สองพฤษภาคม
โดยจะไม่มีสลากกินแบ่งงวดวันที่ สิบหก เมษายน
และสองพฤษภาคมออกมาขายแล้ว
ก็คือคนที่ซื้อไปแล้วบางคนเอาฉันซื้อไปแล้วอะฉันฝัน
แล้วฉันได้เลขมาฉันซื้อทำยังไง
ซื้อไปแล้วก็เก็บไว้เอาไปตรวจทีเดียวค่ะสองพฤษภาคม
พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งเมษายน
ขายต่อไปเลยจนถึงสองพฤษภาคม

หากสถานการณ์อย่างที่บอกไปแล้วย้ำอีกสักครั้งแล้วกันนะคะ
ถ้าสถานการณ์มันแย่ลงเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะ
อาจจะมีการประกาศอะไรเพิ่มเติมออกมาอีก
แสดงว่าคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยถือไว้ค่ะกำไว้อย่าทิ้งนะคะ